คุณผู้ชมครับจากสิ่งที่ท่านนายกได้ฝากกันบ้าน
เป็นคำถามให้กับประชาชนได้ตอบ

สรุปคำตอบส่วนใหญ่อยากให้ท่านเป็นนายกต่อไป
แต่ว่าเราต้องมาดูนะครับว่า
สิ่งอะไรปัจจัยอะไรจะส่งผลกระทบทำให้ท่านนั้น

หรือว่าอาจทำให้ทุกอย่างที่ทำมานั้นเสียของนะครับ
ติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
รัฐมนตรีชุดใหม่เข้าทำหน้าที่กันอย่างเต็มตัว
แล้วนะคะ แต่ละคนดูเหมือนจะพกความมั่นอกมั่นใจกันมาทีเดียว

พูดไปแล้วว่า น่าดีใจแทนประชาชน
หลังจากที่เข้าเฝ้าถวายสัตว์
แล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รอสิบก็พระราชทานคำแนะนำ
ในการทำงานท่านบอกไว้ว่า

แล้วก็เพื่อทำให้ประเทศมั่นคง

หวังว่ารัฐมนตรีทุกท่านคงจะน้อมน้อมนำเอาไปปฏิบัติ
ซึ่งมันก็น่าจะน่าจะเป็นทิศทางในการทำงาน
แล้วก็ความเข้าใจได้ดีนะ
แต่ว่าหลังจากที่เข้ามาทำงานเนี่ย
รู้สึกอะไรอะคึกคัก
แล้วก็รู้สึกประชาชนก็รู้สึกพอใจ
นะ เพลินที่ว่าก่อนหน้านี้

คอรมอจะเสียขวัญไปหน่อย
เสียขวัญเพราะว่าท่านนายกก็ แสดง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
อาจจะ เป็นความรู้สึกคับข้องใจอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่า
หรือว่าเป็นพังเผลอโดยใช้อารมณ์
เพราะเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะร้ายนิด

ทำให้ ให้ความรู้สึกของประชาชน ไม่ใช่เฉพาะในภาคใต้นะ

มีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็สิ่งที่มองในแง่บวกแง่ดีอะไรเนี่ยมันก็มันก็จะทำให้มีผลด้านลบมากขึ้น
ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลอย่างแน่นอน
เพราะว่าผู้นำประเทศที่จะต้องนำพา

แล้วก็มา มาเป็นสีอย่างนี้
มันก็ต้องมีการถามว่าแล้วควรจะต้องทำยังไง
หลายคนบอกว่านายกหลุดบ่อยนะหลุดเสร็จแล้วก็ขอโทษ
ก็จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมด
ถ้าจะไม่ถือสากันนักเนี่ยนะฮะ
มันก็น่าจะปล่อยให้ผ่านไป
แต่ว่าผ่านไปแล้วขอให้มันเป็นบทเรียน
คือสภาพที่เป็นจริงแล้วเนี่ย
ท่านนายกลงใต้เนี่ยนะ ลงภาค ใต้เนี่ยนะท่านนายกสามารถจะเดินไปไหนมาไหนได้อย่าง สง่าผ่าเผย มันน่าจะดีนะ อา
มันเป็นการนำความเดือดร้อนมา

แต่ว่า บังเอิญในการสื่อสารเนี่ย
มันก็เป็นตามธรรมชาติ
ของคนใต้ก็มึงว่าพาวนพูดเสียงดัง
แล้วก็คนไม่เคยก็อาจจะสะดุ้งว่ามันอะไรกัน
จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ราบรื่น
เป็นไปด้วยมิตรเพราะว่ามิตรไปเยือนมิตรนี่นะฮะ
มันไม่น่าจะมีอะไรไม่มีใครคิดร้ายปองร้ายหรืออะไรทั้งสิ้น
ตรงจุดนี้เนี่ย มันเป็นบทเรียนอันสำคัญของผู้บริหารราชการ นะครับ ค่ะ
ต้องคิดว่าเราทำอะไรคือไปไปแล้วต้องนำความสุขไปให้ประชาชนในพื้นที่นั้น
ก็มีปัญหาก็ไปร้องเรียนเอาสิศูนย์ดำรงธรรมผู้ว่าก็อยู่
มันจริงนะครับแต่ว่ากระบวนการตามระบบราชการเนี่ย
ใครก็รู้ว่ากว่าถั่วจะสุกกาก็ไหม้ซะก่อน
ไหนผู้นำระดับสูงสุดมาทั้งทีมันต้อง
เอาความทุกข์เข็นอะไรต่ออะไรไปบอกไปกล่าวไปให้ท่านได้รับรู้

ถ้ารับกันไว้ทั้งหมดแล้วก็ส่งต่อให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขานั่น

มันจะเป็นความปลื้มอีกต่างหากนะครับ
สถานการณ์จะพลิกกลับจากลบเป็นบวกนะครับ
แต่ท่านนายกก็เป็นนักเลงพอที่พอรู้ว่า
อย่างนี้มันคนรู้สึกคลางแคงใจก็ขอโทษขอโพยนะครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็
คิดว่าถ้ามีโอกาสไปเยือนข้างหน้าในบรรยากาศอย่างนี้คงไม่เกิด
เพราะว่าคนเราก็คือคนเรามีจิตใจที่ดีต่อกันอยู่แล้ว
นี่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องจิ๊บจอยเท่านั้น
ของการแสดงออก ความเดือดร้อน ของประชาชน
แล้วก็ประชาชนไม่ใช่แถวทหาร
เพราะมันหลายส่วนผสมนะฮะหลายส่วนผสมหลายระดับ

ตำหนินายกใช่ส่วนหนึ่ง
เพราะว่าอารมณ์ปรี๊ดง่าย

ถ้าขึ้นง่ายลงยากเนี่ยน่าห่วง นะฮะ น่าห่วงอีก

ผมเห็นใจท่านแล้วก็ผมก็

ว่าการบริหารจัดการของระดับเจ้าหน้าที่เป็นขั้นเป็นตอนมาเนี่ย

หรือว่าศิลปะ
ในการที่จะรับมือกับคนที่มีปัญหาคนเดือดร้อน

แล้วมันก็เป็นการบ้านเป็นโจทย์ที่รู้กันอยู่แล้ว
ถ้าตรงนี้บริหารจัดการดีหน่อย
ก็มีปั๊มเปอร์หน่อย
ก็จะไม่กระทบผู้นำถึงขนาดนี้

ต้อง ปรับให้ได้ก่อนที่
รัฐมนตรีคนอื่นๆจะปรับนายกต้องปรับก่อนด้วย

คณะรัฐมนตรีปรับไปถึงประยุทธ์ห้า

ก็ต้องปรับพฤติกรรมนะครับขอโทษ

เพราะว่าถ้าไม่ปรับมันจะไปลำบากนะครับ อืม
แต่คนส่วนใหญ่เขาตอบมาแล้วนะ

ถ้าเราเป็นท่านก็คงปลื้มใจ

ในเมื่อเจตนารมณ์ของประชาชน

มันก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่า ให้
ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจ

เชื่อได้ไหมประชาชนจากที่รวบรวมมาเนี่ย ไม่รู้ว่า

อย่างน้อยก็มีคนที่แสดงเจตนารมณ์

แต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง
อย่างนี้ก็กลุ่ม ใหญ่พอสมควร ที่เขา ต้องการอา ค่ะ
ที่ต้องการให้ท่านทำงานต่อนะ
ก็เพราะความซื่อสัตว์สุจริต

ซึ่งนี่เป็นข้อดีเฉพาะตัว

เป็นตัวที่จะนำพาไปได้

ชาวบ้านไม่อยากให้ไปท่านจึงเอาไปด้วย

ในในสิ่งที่มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วเนี่ย ประชาชนก็อยากให้อยู่ คณะรัฐมนตรีใหม่ก็ ไปวัดได้สบาย
ทั้งเย็นนะนะอันนี้มันมันเหมาะในการ
ในสิ่งส่วนตัว
ต้องนั่งกลับไปนั่งสมาธิให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะ
แล้วมันจะเป็นประโยชน์คือไม่ใช่เฉพาะเฉพาะท่านนะ
จะโบทั้งประชาชนที่ที่เขาคาดหวังให้ความหวังเอาไว้
ว่าอนาคต ภายใต้คำนำของท่านเนี่ย มันน่าจะทำให้บ้านเมืองไปได้ดี
คำตอบที่ทางเฟซบุ๊คไทยคู่ฟ้าเขาออกมา
มันสื่อนัยยะอะไรได้ไหมคะจะมีเลือกตั้งไหมแบบนี้
ก็ต้องมีนะครับ คือจะเอาเหตุผลแค่นี้ ไปยืดเลือกตั้งไปยาวนาน
มันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วก็จะอ้างการปฏิรูปก็ไม่ได้
การปฏิรูปจำเป็นต้องทำ และแต่ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม
ทำไม่เสร็จภายในหนึ่งปีหรอก การปฏิรูปก็ต้องปฏิรูปต่อไปนะครับ
เดินหน้าทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ปัญหาระยะยาว ก็ทำกันไป
ซึ่งกรรมการเขาก็ตั้งคณะรัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการปฏิรูป
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ ภาคนั้นก็ว่ากันไป
แต่การเตรียมการการเลือกตั้งก็ต้องว่ากันไปอีกทางหนึ่งด้วย
เลือกต้นปีหกสองอะไรก็ก็แล้วแต่สถานการณ์ความเหมาะสม
คือ ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบจนขนาดว่าต้อง เอาให้ได้นะครับ
เพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์อย่างสถานการณ์ที่ผ่านมาหยก
มีการพบอาวุธสงครามเตรียมพร้อมที่จะใช้งานได้มากมายมหาศาล
เมื่อเมื่อวัน จันทร์อังคารที่ผ่าน มาเนี่ยจนใน สัปดาห์นี้ ค่ะค่ะแล้วมีเมื่อคืนอีกค่ะ
แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่การสร้างสถานการณ์
เพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์ทราบแล้วว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นลักษณะเดียวกับเคยเกิดเหตุผลกรุงหลายแห่ง
ที่พารากอนที่อนุสาวรีย์ที่ไหนต่อไหน
เสร็จแล้วก็ต้องตั้งมีการระบุด้วย
ว่าของกลุ่มไหนรัฐบาลก็รู้อยู่แล้วนะฮะก็ฉะนั้น ก็ต้องจัดแจงจัดการปราบปรามสืบหาผู้กระทำผิดกันไปแต่ว่าไม่ใช่ข้ออ้าง
ในการที่จะต้องเลื่อนเลือกตั้งไประยะยาวด้วยสถานการณ์
เป็นข้ออ้างได้อย่างเดียวว่าผ่อนคลายทางการเมืองไม่ได้ ค่ะ
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะดีจะเร็ว

เหตุการณ์จะผ่านไปจนถึงต้นปี
ผ่านพระราชพิธีสำคัญอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
จนเซ็ตทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับ
มีกฎหมายกฎเหวยพร้อม
ก็นั่นแหละจะเริ่มนับหนึ่งของประชาธิปไตย
แต่จะเต็มใบครึ่งใบเนี่ยเราก็คาดเดา

เพราะการวางฐานอำนาจการวางท่อการอะไรต่ออะไรเนี่ย

ยังไงก็เลื่อนเป็นเหตุผลให้เลื่อนเลือกตั้งไม่ได้หรอก

เมื่อเมื่อถึงวันนี้นะฮะเมื่อวันพฤหัสก็
กับได้มาสวเนี่ย ผ่านวาระแรกไปแล้ว
ขั้นรับหลักการของสนชไปแล้ว
นอกจากจะเกิดอุบัติเหตุกฎหมายตกไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันถึงจะยืดเวลาไปได้แต่ผมเชื่อว่าไม่เกิด
แต่นี่มาพูดถึงเรื่องคำถาม

สี่คำถามแรก ของท่าน
แปลกใจนะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องตอบออกมาแบบนี้
ก็ไม่ค่อยแปลกใจ และถ้าย้อนกลับไปนะครับ ค่ะ
อย่าลืมว่าที่มาของสี่คำถามเนี่ยก่อนจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็น
คำถามมันมีคำถามพ่วงประชามติ
ซึ่งเป็นคำถามที่ชี้นำให้เกิดบทเฉพาะการ ห้า ปี
ซึ่งถึงวันนี้เราก็มองแล้วว่ามันล่อนจ้อน
แล้วก็ยังบวกไปอีกหกคำถามจุดสามเนี่ยตอนนี้คำถามเต็มไปหมด
แต่ว่าถ้าจะให้แน่นอนเนี่ยผมว่าต้องดูจากคะแนนเลือกตั้ง

ส่วนคำถามนี้ก็เป็น ชี้ได้ว่า
ประชาชนส่วนหนึ่งซึ่งไม่น้อยเลยจากที่คุณลีคิดว่าเนี่ย
ตั้งความหวัง ไว้ที่ หัวหน้า คณะรัฐบาลชุดนี้

ส่วนว่ามันจะไปถึงความหวังได้

ปรับพฤติกรรมของท่านผู้นำ

การแสดงพฤติกรรม ส่วนตัว

หรือทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่
ของท่านเนี่ยมันพลาดไม่ได้แล้ว

เพราะคนก็รู้สึกอยู่ในใจไปแล้ว

เอ๊ะนะ ถ้ามาอีกเนี่ย ลำบาก อืม ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป